กันนี้บ้างค่ะเรื่องของนางเอกมากความสามารถนะคะ
จากเธอเนี่ยจะเล่นละครเก่งแล้ว

อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยหลายคนจำได้เลยคือ

อยากจะเห็นจริงผลงานของเธอ

เพราะเธอเนี่ยเคยทำผลงานเพลงมาแล้วด้วยนะคะ
เพราะว่าคนเรียกร้องมาเยอะมากเลย

แน่นอนค่ะว่าใครที่คิดถึงเสียงเพราะของเธอนะ

เพราะว่าเจ้าตัวคอนเฟิร์มแล้วกับบันเทิงไทยรัฐเลยค่ะ
แล้วก็วางแผนแล้วด้วยนะว่าทีมโปรดิวเซอร์คนไหนสนใจ
และเมื่อเราถามว่าการกลับมาร้องเพลงเนี่ย
โหวตมาเลยค่ะพี่เชียร์มาเลยมาค่ะพี่

ตอนนี้ก็คือแพลนหนึ่งว่า

บอกมาสิว่าถ้าจะทำเพลง

แฟนไทยรัฐก็จะบอกว่าหมอลำ แล้วเคยร้องเออ เออ

ใครบอกอะไรฉันจะทำตามคนนั้น

ลูกทุ่งนี้อาจจะยากนิดนึงต้องฝึกนิดนึง
เคย

แช่ตู้เย็น เชฟยานะสมัยนั้น

ก็เกิดมาพร้อมคุณนะเออค่ะ

ส่วนการนั่งขายของนานหลายชั่วโมง
ก็ยอมรับนะว่าได้สกิลใหม่ค่ะ

เหล่าเกลียนคีย์บอร์ดที่มาคอมเมนต์
แต่วิธีของเธอจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังค่ะ

Control ด้วย ความความสนุก
แล้วคอนโทรด้วยความเมตตาค่ะ
มีคำแบบสะบดบ้างแบบอะไรอย่างนี้

การใจจริงที่แบบว่าอยากให้เขารู้ว่าต่อให้คุณจะพูด negative กับเราหรืออะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบดีกับเขา
สุดยอดนะวิธีในการแก้ปัญหาพวกเกลียนคีย์บอร์ดเนี่ยเวลาเขาพิมพ์อะไรไปอย่างนี้ใช่ป่ะ
แล้วมันมีคนแบบว่าโมโหตอบกลับมาเนี่ยเขาจะได้ใจ
เออก็ได้ใจไปอีกก็มีคนเข้ามาติดตามเยอะขึ้นไปอีก
ซื้อไม่ว่าเข้ามาดูก็ถือว่าเพิ่มยอดแล้วกัน